ข่าวนี้บอกเลยขอใส่ฟีลลิ่งแบบเต็ม
เพราะคุณดังพันกรนะคะกลับมาแล้วกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดค่ะ
ไพรีพินาศ เป็นไงแค่ชื่อ โอ้โห แค่ชื่อเพลงนี้ก็สุดแรงแล้วนะคุณค่ะ
และครั้งนี้นะคะได้นักแสดงแบบคุณภาพแถวหน้าของเมืองไทย
คุณกบสุวนันคุณออยธนาคุณแป้งอจิรามาเล่นมิวสิกวิดีโอด้วย
บอกเลยว่าเนื้อหามันแรงถึงใจจะเป็นยังไงไปชมค่ะ
โอ้โหแต่ละคนไม่ธรรมดานะคุณคุณกบสุวนัน
กลับมาเล่นเล่นเอ็มวีเหรอคุณพระ
มาแบบร้ายด้วยนะคะไม่ได้มาแบบว่าใส่ซื่อนะคะคุณค่ะ
จัดความเข้มข้นอย่างต่อเนื่องให้แฟนเพลงสำหรับนักร้องเสียงดีคุณดังพันกรค่ะ
ที่ส่งซิงเกิลล่าสุดอย่างไพรีพินาศ
เพลงช้าแต่ว่าเนื้อหาเนี่ยบาดลึกถึงสวงเลย
โดยครั้งนี้นะคะเจ้าตัวนั้นก็เปิดโอกาสให้สื่อมวลชน
เข้าไปเก็บภาพเบื้องหลังมิวสิกวิดีโอค่ะ
ที่ได้นักแสดงนำระดับฝีมือเลยอย่างนี้เลยค่ะคุณกบสุวนันท์
มาประกบคู่กับคุณออยธนาแล้วก็เฉือนอารมณ์กับคุณแป้งออนจีรานะคะ
งานนี้เนี่ยทั้งเจ้าของเพลงแล้วก็สามนักแสดงนำเผยว่า
ดีใจที่ได้มาร่วมงานกันแล้วก็อยากจะจัดผลงานเพลงชิ้นนี้นะคะ
ให้แฟนได้อินกันอย่างเต็มอิ่มอีกด้วยก่อนที่นักร้องหนุ่มจะฝากให้ติดตาม
มิวสิกวิดีโอเพลงไพรีพินาศในเดือนตุลาคมนี้ค่ะ
เป็นซิงเกิลที่ สาม แล้วนะครับจากอัลบั้มใหม่
บกับพี่ออยเนี่ยก็เป็นแฟนกันอยู่นะคะเสร็จแล้วก็โดนแย่งไป
โดนเหมือนท้าทายลูกคม เราก็เลยต้องจัดการซะหน่อยแหม
เราก็อยู่ของเราดีอยู่เฉยแต่เขาก็ไม่ยอมแพ้เราเลย
เขาก็จะแบบเหมือนแบบมาเขาเรียกอะไรมาเย้ยเราด้วย
อะไร ต้องลงไม้ลงมือกันซะ หน่อยค่ะ ฮะ อะไรอย่างนี้ครับผม
คือมาที่หลังแล้วก็ยังวอนอีกก็เลยสมควรให้เขาหน้าถีบตกกระได
สนุกมากคือพี่กบเล่นจริงแล้วก็แบบเล่นแบบถึงอะ
เราก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นจุดศูนย์กลางให้ให้ให้คนเขามีบทบาทกันเนี่ย
ส่วนมากจะเป็นน่าจะเป็นผู้หญิงมากกว่า
ขอฝากไว้ด้วยนะครับเป็นอีกหนึ่งงานที่ที่ที่ดังเอง
แล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับนักแสดงทุกคนด้วยนะครับ
ก็ตั้งใจทำมากรวมถึงพี่กู่เอกสิทธิ์ด้วยนะครับก็

คนผู้หญิงไงก็รักของของใครใครก็หวง
ใครก็รักจะมาแย่งของฉันเนี่ยไปไม่ได้นะคะ
มีทั้งการปะทะฝีมือก็คือการนิดนึงพูดแบบง่ายนะ

แต่จริงแนวเพลงพี่ดังเนี่ยก่อนหน้านี้เขาปล่อยออกมาซิงเกิ้ลเพลงแรง
ก่อนหน้านี้ให้คุณอ้ำมาแสดงตบตีกับคุณตองพระคารมัย
ในรูปแบบเพื่อนรักเพื่อนร้ายแต่ครั้งนี้

เพลงคนละเบอร์นี่ก็ได้แพนเค้กมาเหมือนกันนะคุณ

ก็ไม่แพ้กันเลยนะคะแรงแรงทุกคน